มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับโควิดเหมือนกัน
เพราะว่าไปเกิดขึ้นระหว่างการรอตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา
มีชายคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีนะคะคุณผู้ชม
เกิดอาการช็อกหมดสติแล้วก็แน่นิ่งนอนลงไปกับพื้นนะคะเนี่ยค่ะ
คือเขาก็น่าจะเป็นบุคคลที่ไปรอตรวจคัดกรองวัคซีนโควิดเอ่อตรวจคัด
กรองโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ค่ะนี่เป็นช่วงเว ลาประมาณเที่ยงนะคะครับ อืมโอ้โ ฮ
ของวันนี้พันตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวนค่ะ
ภูมิกับสนฉลองกรุงก็ได้รับแจ้งบอกว่า
พบผู้เสียชีวิตที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพันศา
ก็ประสานมูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบนะคะ
พบร่างของนายเดชาบุญชันอายุหกสิบสี่ปี
ซุดอยู่กับพื้นแบบนี้ไม่มีบาดแผลแต่อย่างใดนะคะ
สอบสวนภรรยาและลูกของนายเดชาก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งสามคนมาที่ศูนย์กีฬาแห่งนี้
เพื่อที่จะตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า หลังจากตกเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
แล้วระหว่างที่รอตรวจเนี่ยนายเดชาซึ่งมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ
ก็เกิดอาการช็อกหมดสติร่างเนี่ยซุดลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พันตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวนนะคะ
ก็ได้มอบหมายให้มูลนิธิป่อเต็กตึง
นำศพของนายเดชาไปตรวจพิสูจน์ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ